มาทำความรู้จักกับพระเอกเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ซงจุงกิ โอ้ โห เป็นทหารหล่อเป็นพระเอกในซี รีส์เรื่อง นี้นะคะอืม ชื่อ ไม่คุ้น เลยอะ
เขาเป็นนักแสดงในแบบเป็นพิธีกรนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาอายุ สามสิบ ย่าง สามสิบเอ็ด แล้วค่ะ เกิดปี
ดิฉันขออนุญาตบอกแบบนี้เลยค่ะ จะได้รู้ว่าหุ่นเขาดีขนาดไหนนะคะ มาค่ะเขา โด่งดังจากซีรีส์ย้อนยุคนะคะ เรื่องบัณฑิตหน้าใสหัว ก็เมื่อกี้ซิกแพคก็มาแล้วนะเห็น เห็นกันอยู่ ออกกำลังกาย โชว์นะคะ อืม

เคยดูไหมคะ มีผลงานเยอะเลย มีภาพยนตร์ มีซีรีส์นะคะ
เขาเริ่มต้นโอ้โหมานานแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ค่ะ
โฆษณา ยี่สิบสาม ชิ้นแล้วนะ เป็นพรีเซนเตอร์โฆษณามา ยี่สิบสาม ชิ้น ค่ะ
รางวัลที่เคยได้รับมากมายขออนุญาตอ่านไม่ครบเพราะว่าเยอะจริงๆค่ะ
ได้รับรางวัลตั้งแต่ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง นะคะ
จากนี้เขาเกณฑ์ทหารค่ะตัวจริงเขาก็เป็นทหารคือ
เกาหลีเขาต้องเกณฑ์ทหารอยู่แล้วเป็นกฎหมายของเขา ทุกคน ผู้ชายทุก คน เกาหลี สองปีเออ ค่ะเกาหลีใช่ผู้ชายทุกคน
แล้วเขาก็เกณฑ์ทหารแล้วเรียบร้อยออกมาก็รับบทบาททหารเลยแบบนี้นะคะ
ไม่รู้ว่าจะมาเมืองไทยหรือเปล่าต้องรอลุ้นกันนะคะ
ว่าได้เจอทหารหล่อหรือเปล่านะคะ
ใช่นะคะ